โอ้โหวันนี้คนกรุงเทพนี่อกสั่นขวัญแขวน

ก็ใช่ที่โคราชนี่ยังไม่จางหาย

วันนี้มีข่าวตั้งแต่เช้ามืดครับ
ว่าในอาคารหลังหนึ่งในซอยจุฬาสิบ
มีคนที่กราดยิงป้องป้องป้องป้องยี่สิบสามสิบนัดอยู่ที่เนี่ย

ตำรวจต้องมาฮะอรินทราชสองหกก็ต้องมานะครับ
เพราะชาวบ้านแถวนั้นบอกจะหยุดไหมเนี่ย

วัยรุ่นแถวนั้นบอกผมก็โดนพี่

เนี่ยพออยู่ดียิงอยู่ในบ้าน
ไล่ยิงใส่ผมวิ่งหนีกันแทบไม่ทัน

นี่ฮะอรินทราชสองหกนะครับ
ตำรวจสนปทุมวันนะครับต้องมาระงับเหตุนะครับ
หลังจากที่เช้ามืดวันนี้มีประชาชนแจ้งว่า
ในอาคารหลังนี้ฮะที่เป็นอาคารจำหน่ายพวกเสื้อผ้ากีฬา
ในซอยจุฬาสิบ ถนนบรรทัศน์ทอง
แขวงวังใหม่เขตปฐุมวันมีคนยิงปืนอยู่ในนี้

เขาก็กลัวแล้วอยู่ดีสักประมาณหกโมงเช้าอย่างนี้คุณเข็มมาสอน

คือคนก็ไม่รู้ว่ายิงขู่หรือยิงประสงค์ต่อชีวิตหรือ

แล้วไม่ได้ยิงแค่ในบ้านยิงออกมานอกบ้าน
รูกระสุนหลังคงหลังคาทะลุปุ้งปังปุ้งปังไปหมด

หรือไปฆ่าตัวตายอยู่ในบ้าน

จนนู่นแล้วครับเก้าโมงกว่านะฮะ

ทางพันธุ์ตำรวจโทกัมปนาศสงวนศักดิ์ รองผู้กำกับการปราบปรามสนปทุมวัน
แล้วก็ตำรวจสายตรวจแล้วก็ชุดสืบสวนสนปทุมวันด้วย
ก็มาเข้าปิดล้อมแล้วหน่วยอนุทราชสองหกก็เข้ามาคลี่คลายสถานการณ์นี่ฮะ
แล้วเขาก็ยอมออกมาจากบ้านนะฮะ
คือนายเอกชัยจารึกศิลป์อายุสี่สิบสี่ปี

เป็นเจ้าของร้านนะครับร้านชุดกีฬาจำหน่ายชุดกีฬาในซอยจุฬาสิบ

ในที่อาคารเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วนะอยู่คนเดียวนะครับ
ตำรวจก็คุมตัวไปนะครับ
ไม่มีรายงานคนเจ็บคนเสียชีวิตนะครับ
คนก่อเหตุเองก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไร
เดี๋ยวเราจะไล่ให้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
มีคนหนึ่งเขาเป็นพนักงานรับส่งอาหาร
นี่ฮะเขาบอกว่าตั้งแต่นู่นนะฮะประมาณตีสาม
เขามาตั้งแต่ตีสองแล้วแถวนี้ตีสองตีสาม
เขากับกลุ่มเพื่อนนั่งรออยู่
เขาก็จะนั่งรอออเดอร์ใช่ไหมอ่า
พนักงานขี่จักรยานยนต์รับส่งอาหารเนี่ย
นั่งรออยู่แถวนั้นนะฮะซอยจุฬาสิบ
กำลังรอออเดอร์อาหารอยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามสี่นัด
แล้วอาคารหลังที่ผู้ก่อเหตุอยู่เนี่ย
เขาก็หันไปดูผู้ก่อเหตุได้ยิงปืน

เขาก็ต้องหมอบแล้วก็วิ่งหนีกัน
เห็นไหมวิ่งกันแบบอื้อหือ

ก็คงเฮ้ยไปด้วยไปก่อน
เนี่ยฮะกลุ่มคนที่เขาขี่จักรยานยนต์รับส่งอาหาร
เขาบอกว่าคนที่อยู่ในอาคารเนี่ยยิงใส่กลุ่มพวกเขาด้วย
เขาก็ต้องวิ่งหนีกันนะ แล้วก็ยังยิงใส่เรื่อยนะ
พอเห็นพวกเขาวิ่งหนีก็ยิ่งยิงนี่ฮะ
แต่ก็โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บ
พอพ้นออกมาได้ก็โทรไปแจ้งตำรวจนะฮะ
ภาพวงจรปิดเนี่ยฮะเห็นชัดเจนว่า
กลุ่มพวกเขาเนี่ยวิ่งหนีกันออกมาจากจุดเกิดเหตุอย่างรวดเร็ว
ที่ตรงนั้นแล้วนะครับแล้วก็โทรหา๑๙๑
เรื่อยๆอะครับ คือยิงไม่หยุดเลย แล้วสุดท้ายเราไปหลบที่ไหนที่ไปขอความช่วยเหลือที่ไหนไหมฮะ ก็คือออกไปข้างนอกแล้วครับคือแบบว่าออกจากตรงที่ตรงนั้นแล้วครับแล้วก็โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งตั้งแต่ตีสามอะครับยันเกือบหกโมงอะครับ
เขาก็คือเขาหยุดยิงไปแล้วใช่ไหมครับ

สักพักเขาก็ยิงใส่กลับมาอีกใส่ตำรวจ
มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
คนหนึ่งนะครับที่เขาก็ทำงานอยู่แถวนั้นในระหว่างเกิดเหตุเนี่ยอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
บอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่ห้านัดเป็นเสียงกล้อง
ทีแรกเขาก็คิดว่าสงสัยคนที่อยู่บนดาดฟ้าของอาคารเนี่ย
ก็คือร้านนั้นนั่นแหละที่เป็นร้านขายชุดกีฬายิงขึ้นฟ้าก็ไม่ได้ทันสนใจอะไร
แต่หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกทีนี้รัวอีกหลายนัด
แล้วก็ยิงส่องไปยังอาคารหลังหนึ่งด้วยแล้วก็มีวัยรุ่นหลายคนวิ่งออกมามาขอความช่วยเหลือ
พอเขาเห็นร้านที่เกิดเหตุเขาก็จำได้เพราะว่ารู้จักกับคนที่เป็นเจ้าของร้านมานานแล้ว
ซึ่งความจริงแล้วผู้ก่อเหตุที่เป็นเจ้าของร้านก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะ
เวลามีงานมีเทศกาลอะไรมักจะเอาเสื้อผ้ากีฬามาแจกคนแถวนี้เป็นประจำ
คือพี่รอปภคนนี้บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นถึงมากราดยิงแบบนี้
กระจกอาคารมั่นคงสามสามลูก กลุ่มวัยรุ่นเกือบโดนกลุ่มวัยรุ่นเขานั่งอยู่นั้นกลุ่มวัยรุ่นก็อยู่ในเหตุการณ์กับผม แรกๆผมว่าขึ้นฟ้า แล้วถัดลงมา กระสุนปืนมันมาทางนี้มันลงต่ำลงมาตรงต้นไม้เนี่ยถ้าลูกถ้าลูกกระจกเนี่ยแตก ผมก็รู้จัก
เขาอยู่ผมก็เรียกแต่เฮียเฮียเขาก็เออเออตลอดเขาเป็นคนนิสัยดีครับ เขายืมอะไรขอปีใหม่
สงการเขาให้เสื้อกีฬาบ่อย เขาเป็นคนเงียบ
นี่ฮะนายพิชิตลักษณะศรีวงศ์เป็นเจ้าของร้านรางวัลเหรียญทอง

บอกว่าตอนตีสี่กว่าตอนนั้นพักผ่อนอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ลูกน้องโทรมาบอกว่ามีเหตุคนยิงปืนแถวที่ร้าน

รู้ทีหลังว่าผู้ก่อเหตุที่เป็นเพื่อนบ้านกัน

ได้ก่อเหตุลักษณะแบบนี้อยู่ในอาคาร

เพราะโดยปกติแล้วคนก่อเหตุก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ
คิดว่าคงจะมีปัญหาส่วนตัวบางอย่างนะครับ

แต่ผมไม่อยู่ตอนเกิดเหตุนะฮะ
รู้แต่ว่าเขามีปืนยิงในซอย
ก็เลยมาที่จุฬาซอยสิบ
ทาง ตำรวจเขาบอกว่าเข้าไม่ได้

เขาไม่ได้เกี่ยวปัญหาเกี่ยวเศรษฐกิจนะครับ

ก็ยังดูแลได้ดีอยู่นะครับ

วิถีกระสุนที่กราดยิงไป

หรือยิงใส่คนด้วยที่เราให้ดูภาพกล้องวงจรปิด

คือตำรวจบอกว่าเบื้องต้นตอนแรกเนี่ย
แจ้งข้อหารักษณะของการพาอาวุธปืน

คือคนสำคัญที่มาเจรจาเกลี้ยกล่อมให้

พี่ชายมาเกลี้ยกล่อมพอมอบตัวปุ๊บก็ต้องควบคุมตัวไปดำเนินคดี

รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
บอกว่าตอนเกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ให้พี่ชาย

ผู้ก่อเหตุสงบสติอารมณ์

นายเอกชัยครอบครองอาวุธปืน

จดทะเบียนอย่างถูกต้องสี่กระบอก สี่กระบอก โอ้โห
ใช้ก่อเหตุสองกระบอก

ไร้ทิศทาง สามสิบถึงสี่สิบ นัด โอ้โห

อันดับแรกที่ตำรวจต้องทำก็คือ

ถือครองอาวุธปืนของผู้ต้องหาทั้งหมด
เพราะการก่อเหตุนี้มันอันตรายต่อประชาชน
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะคะ
จากการพูดคุยกับผู้ก่อเหตุ
เขาก็มีอาการปกติอารมณ์เย็นลง
เพราะมีปัญหาส่วนตัวมีปัญหาครอบครัวและปัญหาเรื่องของธุรกิจการค้าขายนี่แหละค่ะ
ก็ต้องส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจเพิ่มเติม
เบื้องต้นเนี่ยนะคะจากการตรวจร่างกายคนก่อเหตุตรวจหายาเสพติดในปัสสาวะเนี่ยค่ะ
มียาเสพติดด้วยนะคะแต่ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นยาเสพติดชนิดไหน
ต้องรอผลตรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ก็เลยแจ้งข้อหาตอนเบื้องต้นนะคะข้อหาพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
และยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรเดี๋ยวพิจารณาเพิ่ม
ว่าจะแจ้งข้อหาพยายามฆ่าหรือเปล่านะคะส่วนประเด็นเรื่องของเมายาเสพติด
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเพราะว่าพอไปตรวจปัสสาวะ
มีเสพยาเสพติดด้วยนะคะส่วนความเสียหายก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
แล้วก็มีข้อมูลมาว่าผู้ก่อเหตุชอบสะสมปืนชอบยิงปืน
มีเวลาว่างก็จะไปซ้อมยิงปืนค่ะญาติของผู้ก่อเหตุก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่า
ผู้ก่อเหตุไม่ได้ตั้งใจจะยิงใส่กลุ่มที่เขาเป็นพนักงานส่งอาหารรับส่งอาหารตามภาพในกล้องวงจรปิดนะ
คือไม่ได้ยิงต่ำลงมาเพื่อที่จะโดนคนก็ยิงขึ้นฟ้ายิงอะไรไปแบบไร้ทิศทางเนี่ยค่ะ
จากการคุยกับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตอนแรก ยิงใส่ประตูห้องนอนก่อน
จากนั้นขึ้นไปบนดาดฟ้าของร้านนี่ยิงประตูก่อนนะคะอันดับแรก ครับ
แล้วก็ไปบนดาดฟ้า ยิงขึ้นฟ้า แล้วก็เล็งปืน ไปที่ตึกไทยพาณิชย์ที่อยู่ทางซ้ายมือห่างไปสองร้อยเมตร
ที่มีคุณเขมสอนอยู่นะฮะ นี่ป้ายอยู่เมื่อกี้ ไม่อยู่ โชคดีไม่มีคนอยู่
ไม่มีคน เห็นมีป้ายเราอยู่ด้วยเมื่อสักครู่นี้ ใช่ค่ะยิงไปแบบนั้น
พอยิงเสร็จกลับไปนอนคนก่อเหตุบอกเขาตั้งใจเห็นไหม
แล้วทำไมต้องมีภาพเราตรงนั้นน่ะไม่เข้าใจแต่จริงจริงแล้วเหตุการณ์จริงมันไม่มีคนนะ
อ่าไม่มีคน พอยิงเสร็จค่ะกลับไปนอนอืมตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าไม่ได้หนีนะคะ
ตำรวจไปเรียกแล้วไม่ตอบรับเพราะว่าหลับอยู่
ที่ว่าเห็นเงียบไปตั้งนานเนี่ยเหรอ อ๋อ เขาบอกเขาหลับ นี่
แล้วก็พอมีการเจรจาเสร็จเนี่ยเขาก็ยินดีมอบตัว
ไม่ได้ขัดขืนกับตำรวจอะไรเลยยืนยันว่าเป็นการยิงแบบนี้แหละ
ยิงใส่ประตูยิงขึ้นฟ้ายิงไปอีกตึกนึงไม่ได้ยิงใส่กลุ่มคน
ไม่ได้ตั้งใจประสงค์ต่อชีวิต อืมแต่มันไม่ได้หรอกฮะ อืม
ยิงยิงแบบนั้นจะมาบอกอ๋อผมยิงไม่ได้ยิงใส่ใครไอ้ยิงแบบเนี้ย
มันอันตราย ไปโดนคนตายมาเยอะแยะหลายคดีแล้วนะฮะ
แล้วไม่ได้ยิงแค่นัดสองนัดด้วยสามสิบสี่สิบนัดอะใช่ไหม
กระสุนไปตกที่ไหนบ้างเกิดไปทะลุโดนหลังคาบ้านเขา
ไปโดนเขาที่อยู่ในบ้านตายขึ้นมาคุณรับผิดชอบยังไง
แต่วัยรุ่นกลุ่มนั้นเขาบอกว่าเขาหันมะเร็งยิงใส่พวกผมอะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีรอปภใช่ไหมที่เขาให้ข้อมูลบอกว่ากระสุนมันลงต่ำด้วยนะ
แล้วบอกผมอาการผมไม่ได้เป็นอะไรตรวจสอบพบสารเสพติดใช่ไหมฮะ
เพื่อนบ้านที่อยู่ในระแวกแถวนี้นะครับบอกว่าเท่าที่รู้จักก็เป็นคนพูดจาดี
ไม่เคยมีปัญหากับใครนะสำหรับตัวคนก่อเหตุ
แต่ว่าอาศัยอยู่ที่ร้านคนเดียวนานทีก็จะมีภรรยามาหา
แต่ก็ไม่เคยเห็นมีปัญหาทะเลาะอะไรกันให้เห็นระหว่างครอบครัว
ภรรยาก็เพิ่งมาแล้วกลับไปเมื่อวันจันทร์
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะมาจากปัญหาอะไรเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจการค้าก็ได้
เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีไม่เหมือนสี่ห้าปีก่อน
พวกขายเสื้อผ้ากีฬาในร้านแถวนี้เนี่ยตามย่านอันนี้ซอยจุฬาสิบใช่ไหม

แต่ว่าคนแถวนี้บอกว่าเดี๋ยวนี้ขายยากขายลำบาก
มันก็แย่เศรษฐกิจไม่ดีเลย ไม่มีคนเดินเลย เงียบมาก
เมื่อก่อนก็ประมาณสี่ห้าปีที่แล้วเขาขายได้เรื่อยขายแบบขายดี
อืมคนเป็นยังไง
คนเดินแบบพลุกพล่านตอนนี้ไม่มีคนเดินเลย

เขาเป็นคนยิ้มเสมอยิ้มตลอดเลย
เขาไม่มีนิสัยแบบอะไรอย่างนี้ไม่มี
เป็นคนแบบว่า ตั้งแต่เห็นเขามานะเป็นคนแบบ พูดจาดีอะ
เด็กพวกนี้ที่กินเหล้าถ้าเขายิงจริงโดนยิงไปแล้ว
ไม่ได้ยิงยิงโดนกระจกนู่น สินมั่นคงพี่ดูกระจกสูงเท่าไหร่ที่เป็นรอย

ช่วงนั้นก็นั่งกินเหล้าถึงนี้ประจำ ทุกคืนก็นั่งกินอยู่ข้างหลังมีแต่คนเขาบ่น

ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับหลานของนายเอกชัยคนก่อเหตุนะคะ
หลานเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดหลานเล่าให้ฟังว่านายเอกชัยมีศักดิ์เป็นอา
ทำธุรกิจขายอุปกรณ์กีฬาเป็นธุรกิจตกทอดกันมาของตระกูลตั้งแต่รุ่นปู่อะค่ะ
เจอคุณอาครั้งสุดท้ายเมื่อช่วงตรุษจีน
ก็บ่นว่าขายไม่ค่อยได้ลูกค้าน้อยลงยอดขายลดลง
สาเหตุที่อาทำแบบนี้น่าจะเพราะเครียดเรื่องปัญหาหนี้สิน

บางวันขายได้ไม่ถึงพันบาทแต่ก่อนขายได้วันหนึ่งเป็นหลักหมื่นนะคะ
เดี๋ยวนี้วันหนึ่งได้ไม่ถึงพันนอกจากเรื่องหนี้สินมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย
แต่ยืนยันว่าทางครอบครัวไม่ได้มีปัญหาภายในอะไรกันนะคะ
ปกติตัวอาก็เป็นคนใจดีไม่เคยอารมณ์ร้อนไม่เคยต่อว่าใคร
พอครอบครัวรู้ข่าวว่าอามาก่อเหตุแบบนี้ตกใจมาก
ก่อนหน้านี้อาเคยไปยิงปืนที่สนามบ่อยแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุขนาดนี้
เห็นว่าอามีปืนหลายกระบอกเพื่อป้องกันตัว
ส่วนที่ก่อเหตุอาเขายืนยันกับหลานว่าเขาไม่ได้เมาเขาไม่ดื่มสุรา
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่ผลการตรวจปัสสาวะออกมา
ตำรวจบอกว่ามีสารเสพติดแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ

อยู่แล้วแต่เขายังไม่ยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่แบบ
แรงขนาดนี้ แต่เรื่องเครียดเขาก็ทุกทีเขาก็ไม่ได้ลงกับใครไม่ได้ลงไม่ได้ลงอะไรน่าจะ
เรื่องเครียดก็น่าจะมีเรื่องขายของเนี่ยครับเรื่องขายขายของแบบขายไม่ค่อยได้ครับ ลูกค้าเดินน้อยลงเรื่องหนี้สินมีครับ เป็นเป็นเป็นหนี้สินที่ค่อนข้างจะถือว่าหนักใจสำหรับ ครอบครัวเขาไหม ก็ ก็ก็ถูกก็หนักใจครับ
คือนอกจากจะหนักใจที่หนี้สินการยอดขายที่ลดลง ถูกไหมคะ แล้วก็บวกกับสุขภาพส่วนตัวที่เขาแบบเป็นโรคหลายโรคอยู่
ก็ลูกค้ามาก็ทักทายปกติเล่นลูกค้าด้วยซ้ำในบางครั้ง
มาก่อนบ้างไหมครับสองสามวันก่อนหน้าหรือสัปดาห์หนึ่งก่อนหน้า
คือเป็นคน ไปเกลี้ยกล่อมให้ลงมา
คือร้านค้าที่ผู้ก่อเหตุอยู่เนี่ย
เขาเป็นร้านค้าและเป็นบ้านพักอาศัยด้วย
ภรรยากับ ภรรยากับลูกเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วไปอยู่ที่ชายภูมิ
ก็จะอยู่กับลูกจ้างสองคนเป็นลูกจ้างชาวลาว
แต่ว่าลูกจ้างชาวลาวเนี่ยตัวนายเอกชัยเนี่ย
บอกว่าสามวันก่อนเกิดเหตุบอกไม่ต้องมาทำงานนะ
แล้วก็คงจะเก็บตัวอะไรอยู่ในบ้านคนเดียวนี่แหละ
คือเดี๋ยวนี้เสื้อพ่งเสื้อผ้ากีฬาแถวหลังสนามศุกร์ที่เขาเรียกกัน
เนี่ยเขาอาจจะไปขายออนไลน์เยอะขึ้น
ก็เลยไม่รู้ว่าทางนี้เขายังไงถ้าเขาจะประสบปัญหาจริงนะ

เขาทำงานแถวนี้เขาไปซื้อบ่อยแถวนั้นอะ

เขาบอกเขาซื้อทุกทีมเขาบอกเขาไว้ใจได้เพราะว่ามีแต่ของแท้
แหมแซวบน